ตามติดชีวิตกิ๊กรุ่งนภา หลังจากที่ได้ไปซื้ออาหารสดมาทำกับข้าวกันเรียบร้อย
ทีนี้ก็มากินอาหารกันพร้อมหน้าพร้อมตาละครับ
และที่สำคัญศิลปินหมอลำอย่างน้องกิ๊กรุ่งนภา ก็ต้องมีคู่ดูโอ คู่พระคู่นางแน่นอน
ซึ่งตอนนี้คู่การแสดงสดของน้องกิ๊กรุ่งนภา
ก็มาอยู่กับเราแล้ว

เหรอ เปล่า

เป็นคู่คือผู้หญิงกับผู้ชาย อ๋อ

จดนี่คือคนที่มาร้องกับ กับกิ๊กค่ะ
ไม่มาพ่อคงไม่ชมหนูนะ ปกติปกติพ่อไม่ชมแต่ว่าออกสื่อพ่อชมนะ อ่านะแปลกมาก มาร่วมงานกิ๊กนานนะครับพี่โสด เออ จริงๆเราก็เริ่มร่วมงาน ก็
ใช่เพราะว่าหนูแยกวงของหนูไปคู่กับพี่เด่นชัยของช่อง
บ้านของอีสานจริงๆก็คือจะจะรำจะไม่ใส่ดนตรีนะครับ

มันก็เรียกลำใส่แคนนะ มีแต่แคนดนตรีชิ้นเดียว ใช่ครับ คือเป็นพื้นพื้นบ้านจริงๆ ใช่ค่ะ

จริงๆจริงๆสมัยก่อนนี่จะไม่มีดนตรีนะครับ นี่คือเป็น ไม่มีค่ะ

ครับ อันนี้อันนี้ลำไหว้ครูเนาะ อ๋อโอเค โอละนอ แล้วละว่าสาธุสาธุสาธุ พุทธรัตนัง

ครัตนัง แล้วว่าพระสยามเทวาคุณบิดรมารดาเมขลา
ธรณีเจ้าที่เจ้าฐาน

ก็เรียกว่าบูชาคุณครู ใช่ใช่
ชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าถ้าจะพูดถึงว่ามันก็เหมือนคำไหว้ครู ค่ะเหมือนบูชาครูก่อน ไหว้ครูให้
เพราะ เออ อารมณ์ประมาณนี้ ต่อไปมีอะไรพ่อ ใช่ ใช่ เออ ก็มีผู้ชายแล้วก็ต้องผู้หญิง ต้องผู้หญิง ใช่ก็ ต้องเป็นผู้หญิง อ่า อ่าผู้หญิงอ่า ลอง เอาหนูมีไมค์แล้ว โอละนอ เฮอละก้าวขึ้นสู่เวทีสองมือนบไหวมือข้างขวาข้างซ้ายนบนอบเนื้อเสียน
สาธุเด้อขอให้ดังสะเทือนขึ้นหน้ายงยง
โอ้ ชอบมากเลย
นี่คือการสำหรับผมเนี่ยคือตอนนี้ผมกำลังเห็นเลยว่าคนเราอะ
สร้างสร้างอนาคตด้วยคำพูดของเราได้นี่นักร้องหมอล
ฟังไปเยอะๆนี่มันจะยิ่ง
พูดกัมพูชามาเป็น ทำนอง ใช่ ค่ะเป็น ทำนอง อืม แล้วมีอะไรครับมีรำอะไรอีก
ก็จะมี สามช่าเนาะมีลำลำแพนเนาะ ลำลองอะลำลอง พี่โจดีกว่า หนูว่า ลำล่องไหมหนูถนัดไหม หนู อ้าวเนี่ย ทีมละ
ครับ คุณตุ๊ก สวัสดีค่ะ ยกตัวอย่างลำร่อง
ขอใช้เจ้าของบ้านหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรค่ะ
โอเคบ้านถ้าเป็นบ้านเขาก็สบายกว่านี้เยอะ

เดึกมาพอสำนี

ละแฟนผู้นั่งหน้าหานอย่าเฝ้านายหายหนีบนเวทีเศร้าพักสัวเข้าเอาไว้

แต่งตัวแบบนี้เฮ้ยเราเพราะเราก็ทำกันบ้านมา
งี้มันจะเหมาะสมเหรออะไรเงี้ย
หลายครั้งที่ในในชีวิตผมก็จะแบบตัดสินคนแบบนี้

จะตัดสินคนจากรูปลักษณ์ภายนอก

เลยผมไม่ไม่ได้แบบ แบบ
สำหรับตัวเองคือพลาดโอกาสที่จะรู้จักคนมากขึ้น
หลายๆครั้งที่เราตัดสินคน
พอตัดสินไปแล้วเราก็จะมองเขาเพียงแค่ด้านนั้นอย่างเดียว
ถ้าว่าโลกของเราเขาจะเป็นแบบนั้นตลอดกาลนานเทิน

ถ้าเขาเลวครั้งหนึ่งในชีวิตของเรา
เขาจะเลว ตลอด ไปจนเราตายจะเลวตลอด

ถ้าได้ไป นั่งฟังตั้งแต่เริ่มต้นจนถึง แบบ

ไม่รู้จะคิดอย่างนั้นเลยนะว่ามันสนุกแค่ไหนมันเพราะแค่ไหน

ทำไมเราถึงอยู่ได้ถึงหกชั่วโมงใช่ไหมคือ
แต่พวกหนูคือมันเป็นเวลาที่เร็วนะ

ไปแน่นอนวันนั้นต้องมาถึงแน่นอน
ทำให้เห็นผมว่าผมพลาดโอกาสดีๆในชีวิตที่ผมตัดสินคนก่อน

แล้วแบบก็ก็ต้องขอบคุณตัวเองที่แบบเอ้ยเราฟังจริงๆ
ฟังจริงมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดเสมอไป

หนึ่งในอนาคตของวงการหมอลำ

ที่ยังมีใจรักในวัฒนธรรมไทย
ซึ่งดูจากลักษณะภายนอกแล้ว
เธอก็คือเด็กวัยรุ่นน่ารักน่ารักคนหนึ่ง

หลงไหลความเป็นหมอลำถึงขั้นที่ว่า

ที่คิดแบบนี้อยู่

โปรดติดตามตอนต่อไป